เศรษฐีป้ายแดงวันนี้เผยเคล็ดลับการสร้างรายได้ง่าย
ด้วยการเลี้ยงหนูนาเอามาอบโอ่งขายบนโลกออนไลน์จากผู้ชายคนนี้
และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจจากกัปตันขับเครื่องบินบนฟ้าสู่พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
เพื่อเลี้ยงปากท้องให้กับตนเองและครอบครัว
จากนั้นจะพาไปพบกับอดีตหนุ่มออฟฟิศที่คิดตัดสินใจลาออกจากงาน
มาเปิดร้านโตเกียวไซส์ใหญ่ไส้แปลกไม่เหมือนใคร
ด้วยเงินทุนเพียงแค่ สามพัน บาทจากคุณแม่
จนปัจจุบันมียอดขายเป็นล้าน
เขาทำได้อย่างไรทั้งหมดนี้ติดตามได้ในรายการวันนี้ครับ
สวัสดีครับ พบกับเคล็ดลับทำเงินใหม่ เปิดไอเดียรับทรัพย์เด็ดๆ ดูก่อน รวยก่อนกับรายการ
เศรษฐีป้ายแดง สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผ้าม่านที่บ้านมันเหลือเลยครับ
เหลือค่ะตัดจากบ้านพี่มาค่ะตัดจากบ้าน

มาเป็นสาวรำวง ไม่ได้ เดี๋ยวเข้าบรรยากาศ

ใครเคยได้ยินคำว่าหนูนาพาโชคบ้างเคยเกมนี้สนุก
ใช่ค่ะ ให้หนูวิ่งตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดใช่ แล้วคำว่าหนูนาพารวยล่ะ หนูนี้ยังไม่เคยได้ยินนะคะหนูนาจะพารวยได้ยังไงอะ กับ

ถามนี้นะครับต้องมีกูรูท่านนี้ครับ

คือเพราะเขาคือ คุณพัฒน์ราชาหนูนาอบโอ่ง คือ คุณพัฒน์เลี้ยงหนูก็ไม่บอกนะคะชอบเลี้ยงหนูไหมล่ะชอบเลี้ยงหนูไหมล่ะชอบเลี้ยงหนูไหมล่ะ คือคุณพัฒน์คะที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ย
เป็นหนูนาอย่างเดียวมีทั้งแบบอบโอ่ง

เริ่มแรกเลยครับเลี้ยงหนูนาเพราะว่า
การตลาดคนต้องการกินเยอะมาก

หนูในทุ่งนาที่เจอกันตามธรรมชาตินะครับ

แล้วคือตรงเนี้ยหมูนาที่เราเลี้ยงครับ

งหั่นให้ดูสับให้ดูเลยได้ไหมคะคุณพิพัฒน์

ตัวเท่าไหร่ถ้าเราขายแบบเนี้ย ตัวละขนาดนี้อยู่ที่ร้อยแปดสิบบาท
ราคาดีนะครับมันต่างกับหนูบ้านอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
เพราะว่า เพราะว่า หนูบ้านหนึ่งเรา กินกันหนูบ้าน กินกันหนูบ้าน ให้อธิบายคำต่าง
เราไม่รู้ครับว่าเขากินอะไรบ้าง แต่ ใช่ครับ อ่าสกปรก อันหนึ่ง
แต่อันนี้คือเรารู้ว่าเราเลี้ยงด้วยอะไรเราเลี้ยงจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
ส่วนไหนของหนูนาที่อร่อยที่สุด หนังลูกค้าจะบอกส่วนหนังอร่อยที่สุดครับผม
หนัง เพราะอะไรคะ ใช่ เพราะว่าหนึ่งเลยหนังเรากรอบครับคล้ายๆหมูหันเลยครับ
คล้ายหมูหันเลยครับ เอาจริงๆพี่ๆทั้งสองท่านเคยทานมาก่อนไหม
ผมไม่เคย ผมไม่เคย เอาจริงจริงนะแม่เคยทาน แม่เคยทานเป็นผัดเผ็ดสมัยเด็ก
ผัดเผ็ดหนูนาใช่หอมจริงจริงอะพี่ป้องดมหอมไหมสูตรเดิมค่ะ
ก็ต้องกลับหน้านะฮะ พี่เขาสับเรียบร้อยแล้วนะ อ่ามา นี่ให้ สับแล้วออกมา
เป็นอย่างนี้ จริงจริงมันก็เหมือนไก่ย่างนะดูเผินเผิน จ้าหนู
หอมอะ จานหนูอยู่นี่ เหมือนเนื้อไก่ ค่ะ หนูนา คำแรกในชีวิต
ของผมนะครับเราจะประเดิมไปด้วยกันนะคะสับให้นะฮะเราจะประเดิมไปด้วยกัน
อ้าว เป็นไงคะ อืม
ก็อร่อยเนื้อเขานุ่มแล้วก็ที่บอกมันฉ่ำ แล้วหนังกรอบกรึบ ใช่ไหม อ่าอืม เฮ้ยมันมีความมันๆเนาะ มัน
ฉ่ำมันฉ่ำ อืมอร่อยมากเอาจริงจริง จริงจังมากเลย คุณพัฒน์เนี่ย ค่ะคิดอาชีพนี้หรือทำหนูอบหนูนาอบโอ่งได้ยังไงคะ ครับ
แฟนครับแฟนเคยศึกษาตลาดเกี่ยวกับพวกนี้อยู่แล้ว
ลองทำแบบนี้ดีไหมเพราะว่าเราเริ่มมาหลายอย่างแล้วแล้วมันเจ๊ง
ตอนแรกผมทำธุรกิจออนไลน์ครับผม ขายของทะเลก็ไม่ไหวครับ ครับ
เจอโควิดเข้าไป กระทั่งมามาตัดสินใจว่าอะหนูนาดีกว่า ใช่
พบรักเลยนะ ค่ะ แล้วยังไงฮะ พอมาเจอหนูนา
เริ่มแรกเลยผมเลี้ยงนิดเดียวแหละแค่สองสามบ่อเพราะว่า
ผมยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะไปขายที่ไหนครับผม ครับ
แต่พอเริ่มหาตลาดได้ ผมลองอบโอ่งเลยตัวแรก ครับ
คือเรากินแล้วเฮ้ยมันโอเคผมไปตั้งร้านขายอยู่ข้างถนน
เปิดไปได้สักพักหนึ่งประมาณสามเดือนครับผม ค่ะ ดีไหมฮะ
ใช่ครับผมหลังจากนั้นก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายมาขายออนไลน์แทนครับ
ก็คือจะมีช่องทาง เฟซบุ๊ก Lazada แล้วก็ Shopee ครับ เดี๋ยว Lazada เลย
ใช่ครับ Lazada Shopee ขายหนูนาอบโอ่งเหรอ เร็ว ใช่ครับผม

ก็คืออบเสร็จนะครับเราก็เอามาพักให้มันเย็น
แล้วก็ไปแช่ฟิตแพ็คซีลสุญญากาศ
ค่ะคุณพัฒน์แอบถามนิดนึงรายได้ค่ะ
รายได้ดีมากดีมากครับผม สำหรับ ประมาณ ค่ะ ดีไหมฮะ ครับ
ตกต่อเดือนนะครับประมาณสามหมื่นบาทครับผม
โดยที่หักค่าใช้จ่ายทุกอย่างแล้ว
แล้วตอนนี้ถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อทำยังไงคะ
ค่ะ เข้าไปเลยในเพจ นะคะ ครับผม หรือว่าทาง Shopee ทาง Lazada ก็มีครับผม เบอร์โทรมีไหมฮะ มีเบอร์โทรไหมครับ
ครับ ห้าหนึ่งสอง ห้าสี่แปดสี่ครับผม
ต้องขอบคุณคุณพิพัฒน์คุณแช่มากนะครับ
ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการเศรษฐีป้ายแดงของเรานะครับ
ขอบคุณ ค่ะขอบคุณครับ
พักเรื่องหนูนาอบโอ่งนะคะ
แล้วขยับมาที่เรื่องของปลาหมึกย่างกันบ้างดีกว่า
บอกก่อนเลยนะคะว่าปลาหมึกย่างที่จะพาไปดูเนี่ย
ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนเลยค่ะ

เรื่องนี้ คุณต้องดู
ครับผมนายทรงเกียจวิทูวินิตนะครับ

ผมมีอาชีพค้าขายขายปลาหมึกนะครับผม
ปีที่ได้มาค้าขายเกี่ยวกับเรื่องปลาหมึกนะครับ
พูดโดยรวมก็คือได้ความเป็นไทย
ก็จากเริ่มต้นจากเป็นมนุษย์เงินเดือนแล้ว
เหตุปกติทั่วไปก็คือจะต้องเป็นหนี้
พอหลังจากที่ได้มาค้าขาย สิบสาม ปีหนี้สินทั้งหมดก็

คือว่าเราก็ขายของที่มีคุณภาพนะครับ
แล้วก็เรื่องสำคัญคือเรื่องความสะอาด
ครับความรู้เรื่องเกี่ยวกับปลาหมึกเนี่ยนะครับ

แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากภรรยาที่ดี
เริ่มต้นจากคำว่าเฮงแอนป้าเจดี
นี่มาจากว่าคุณป้าเขาค้าขายมาก่อนนะครับ
ขายลูกชิ้นนะครับแล้วก็ผมทำงาน

ก็เลยอาศัยชื่อแกหากินครับผม

แต่ว่าด้วยความว่าเราเป็นคนคิดน้อยห่วงเยอะ
ก็เลยไม่กลัวว่าจะออกมาแล้วจะไม่หากินไม่พอ
เมื่อถึงเวลาหนึ่งแล้วมันจุดจุดตันของการทำงานแล้วเนี่ย
มันก็เลยต้องทำให้เราออกจริง
พอออกมาก็ถึงจะได้รู้ว่าเออ
ดวงคนเรามันต้องเป็นแบบนี้นะครับ

กำลังใจนี่อธิบายยากมาก

ตั้งแต่เมื่อสามสี่สิบปีที่แล้วนู่น
แต่ช่วงนี้เราก็ต้องอย่างว่านะฮะมันก็ด้วยอายุ
เราก็ต้องมีวันพักผ่อนชาร์จแบตสักหนึ่งวันนะครับต่ออาทิตย์ครับ
เมื่อก่อนขายไม่มีวันหยุดนะครับ

เพื่อว่าให้มันเป็นแรงผลักดันบ้าง
ในบางกรณีที่เราอาจจะขาย
แต่เราจะต้องตั้งไว้ว่าวันหนึ่ง
เราก็ไม่ควรจะได้ทั้งหมดวันละสามพันบาท

ก็ถือว่ากำไรมากขึ้นเท่านั้นเอง
ครับทุกครั้งที่ออกไปเนี่ยครับส่วนใหญ่ได้ครับผม

ก็จะมีที่โชว์ราคาอยู่นะครับ

ก็ถ้าใหญ่กว่านั้นเราก็อาจจะให้ลูกค้าต้องถามเอง

แม่ขอปลาหมึกตัวละเจ็ดร้อยหน่อยจ้ะ
ลุงครับตัวผมสูงขนาดนี้ลุงบดให้ยาวเท่าตัวผมได้ไหมครับ

อาจจะได้สักร้อยเก้าสิบหนึ่งครับ

ตัวนั้นไซส์นั้นจะอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับ
เราจะถามลูกค้าว่าลูกค้าสูงเท่าไหร่ครับ
ลูกค้าสูงร้อยห้าร้อยเจ็ดสิบผมบดได้ร้อยแปดสิบ
ตัวละเจ็ดร้อยลูกค้าสนใจไหมครับ
สนใจเราก็มาบดให้ลูกค้า

หันหันหันหันหันข้างมามองหน่อยครับอย่าหันหน้ามองหันข้างนะฮะ โอ้โห

พื้นด้วยครับเดี๋ยวหาว่าลุงดึงไว้ สุดยอดครับลุง ก็ส่วนใหญ่จากครั้งแรกว่าแพงกลายเป็นไม่มาดูของและสั่ง
เอาเลยโทรสั่งแล้ว ค่ะอันนี้น้ำจิ้มนะคะเราทำเองนะคะถั่วคั่วเองน้ำจิ้มเคี่ยวเองแล้วก็พริกป่นเราก็คั่วเองทุกอย่างจะ
บูดนะคะ โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก บอกได้คำเดียวสั้นๆว่า สดจริง สด จริง ค่ะ อืม ใหญ่ มาก ใช่ใช่ ค่ะ ค่ะ โอ้โหนี่นึกว่าพี่อา มาเอง ไอ้พวกพระเจ้า จอร์จนี่ของ เขานะ พูดได้เลยว่าลบ ภาพปลาหมึก ย่างที่เราเคยกินแล้วเคยเห็นลืมไปได้เลย
ใช่ขอเป็นกำลังใจให้กับลุงเฮงนะคะ
จากการที่ขายดีอยู่แล้วขอให้ขายดิบขายดียิ่งขึ้นไป
อย่างที่บอกว่ากำลังใจนี่แหละค่ะเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการต่อสู้
ในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะช่วงนี้ทุกคนก็ท้อนะคะ
บางคนก็แบบเฮ้ยไม่อยากทำอะไรเลยก็มี

วันนี้เนี่ยค่ะมีอีกหนึ่งตัวอย่างของคนที่สู้ชีวิตมาฝาก
จากที่เขาเนี่ยเป็นอดีตกัปตันของสายการบินชื่อดังเลยนะคะ
เขาผันตัวมาเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวซึ่งเขาเคยทำรายได้มากที่สุดถึงวันละ
หนึ่งหมื่นบาทมาแล้วเอาเป็นว่าใครที่กำลังท้ออยู่ในตอนนี้นะคะ
ตามคุณชนะไปเลยค่ะ ไปค่ะ คุณผู้ชมครับวันนี้ผมเอาใจสายเด็กเส้นกันหน่อย
จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือ
คนทำก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเป็นถึงกัปตันหรือว่านักบิน
แต่ก็ต้องยอมรับนะวิกฤตโควิดสิบเก้าเนี่ยก็ทำให้อาชีพนักบินเนี่ยตอนนี้
พลิกเลยช่วงนี้ลำบากเลยล่ะครับแต่ว่าคุณพี่คนนี้พลิกผันจากอาชีพนักบิน
มาขายก๋วยเตี๋ยวเขาทำได้อย่างไรแล้วทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ
ในวิกฤตโควิด สิบเก้า แบบนี้ไปติดตามกับผมเลยครับ
และตอนนี้นะครับเราก็นั่งอยู่กับกัปตันของร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แล้ว
กัปตันราชิตอยู่กับเรานะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือกัปตัน มีที่มาที่ไปยังไงเห็นบอกว่า
โอ้เคยเป็นถึงกัปตันสายการบิน ตอนแรกนี่ผมเป็นนักบินกองทัพ
ลาออกจากกองทัพมาแล้วก็มาบิน airline อยู่ประมาณหกปี
ครับ ครับในในตำแหน่งสุดท้ายก็เป็นกัปตันของสายการบินพาณิชย์ แห่งหนึ่งครับ ครับ
โอ้โห อาชีพนี้มั่นคงนะถือว่าเงินเดือนรายได้ก็ดีอะ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็นช่วงที่ธุรกิจด้านการบินก็เริ่มเริ่มดาวน์ลง
เกิดก่อนโควิดรอบแรกทางบริษัทก็เริ่มประสบปัญหาด้านการเงินใช่ไหมฮะ
จนสุดท้ายเลยเนี่ยก็คือประกาศหยุดงานชั่วคราว
ตอนนั้นเงินเดือนเท่าไหร่ฮะ ก่อนที่จะเกิดวิกฤตก็คือเงินเดือนประมาณ สามแสน
จากคนที่รับเดือนเดือนหนึ่งสามแสนนะคุณผู้ชมครับ
สุดท้ายไม่ได้ขับเครื่องบินหายไปหมดเลย เป็นศูนย์ครับ
เหตุผลครับทำไมต้องเลือกเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวล่ะครับ
คือเรามีสูตรอยู่แล้วเป็นของน้องสาว
เรามาคิดว่าการทำอาชีพอะไรที่มันไม่ต้องใช้ทุนสูง อืม
เข้าถึงได้ง่าย เป็นยังไงบ้างครับเปิดขายช่วงแรก
จากคนที่รับเดือนละเป็นแสนนะมาขายก๋วยเตี๋ยววันแรกได้แปดร้อยบาท
บอกกับตัวเองยังไงให้สู้ต่อครับ ช่วงแรกเราก็ทำใบปลิวไปเสียบไว้ตามบ้าน
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งเราก็ทำเพจขึ้นมา
เพื่อนในวงการด้านการบินก็มีการแชร์

ใช่ครับแล้วคนก็ได้รู้จักมากขึ้น
ก็รู้จักในการเรื่องของการโปรโมทนั่นเองนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวของเราเนี่ยอะไรที่เป็นตัวชูโรงเลยครับ

ใช่ครับน้ำซุปของเราจะใช้กระดูกในการตุ๋น
นอกเหนือจากนั้นก็คือเป็นสมุนไพรประมาณสิบกว่าชนิด
เรื่องของเส้นเรื่องของเครื่องปรุงเรื่องของอะไรต่าง

ตั้งแต่กระเทียมเจียวพวกพริกอะไรต่างเราก็ทำเอง
แม้กระทั่งถั่วเนี่ยเราก็คั่วแล้วก็ตำเอง
แล้วอย่างวัตถุดิบต่างเราก็คัดสรรมา
เพื่อให้มันเข้ากับก๋วยเตี๋ยวเรือเรามากที่สุดใช่ครับ

แล้วก็มีการคัดสรรเรื่องของวัตถุดิบอย่างดี
อยากรู้จังเลยตอนที่ขายพีคเลย

ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในงานที่ทำกับงานใหม่
พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวกับกัปตันสายการบิน

สิ่งหนึ่งที่ได้รับที่แตกต่างกัน

เราไปบินเนี่ยเราก็จะไม่ค่อยได้อยู่กับที่บ้าน

อย่างน้อยเราขายก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราได้อยู่กับลูกทุกวัน
วันหนึ่งถ้าเกิดว่าวงการสายการบิน
เรื่องการเดินทางมันกลับมาบูมเหมือนเดิมแล้ว

คือถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็อยากจะกลับไปบินเหมือนเดิม
แต่ถามว่าอาชีพที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย

อยากจะมาเจอกับกัปตันราชิตตัวเป็นเป็น
มานั่งพูดคุยเผื่อได้กำลังใจกลับไป

สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณกัปตันราชิตมาก

น่ากินมากเอาจริงๆ
หมายถึงก๋วยเตี๋ยวของคุณพี่ก็น่ากินเหรอ?

ชอบแซวน้องเห็นเห็นน้องเป็นคนยังไง
เขาก็น่ากินจริงเขาก็น่ากินจริง

จริงนะคะต้องชื่นชมคุณราชิตนะคะ

นะ จริงเยอะมาก ใช่ค่ะถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างเลย
คุณผู้ชมขอเพียงสู้ไม่ถอยสักวันหนึ่ง
คุณก็มีโอกาสที่จะเป็น เศรษฐีป้ายแดง เอาละฮะ
จากก๋วยเตี๋ยวกัปตันจังหวัดนนทบุรีครับจะพาคุณผู้ชมนะฮะลัด

ที่นี่มันคือที่ไหนกันล่ะครับเนี่ย

ก็เห็นแต่คนเยอะแยะเต็มไปหมด

ที่คุณผู้ชมทางบ้านแนะนำมาใช่ไหมเอ่ย ค่ะ
นั่นยังไงล่ะครับว่าแล้วเชียว
แล้วร้านนี้คือร้านอะไรล่ะครับ ร้าน

ที่นี่นะคือร้านก๋วยเตี๋ยวเผากามยูเฮ้ยก๋วยเตี๋ยวภูกามยาวที่โด่งดังสุดๆแห่งเมืองพะเยา
ซึ่งเมนูเด็ดของทางร้านที่ทำเอาลูกค้าตี๊ดอกตี๊ดใจมาอย่างยาวนานกว่าห้าสิบปีนั่นก็คือ
ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำรสชาติจี๊ดจ๊าดจัดจ้านและก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อยที่นุ่มละมุนลิ้นละลายในปากแบบไม่ต้องเคี้ยวนั่นเอง
เฮียสมบูรณ์นามวงเจ้าของร้านบอกกับเราว่า
ทุกเมนูเนี่ยเราทำได้สูตรลับเฉพาะของทางร้านไม่สามารถเปิดเผยได้แต่ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นได้เลยว่า
มากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่เนี่ยคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนโอ้ย
ถ้าใครอยากไปลองลิ้มชิมรสก๋วยเตี๋ยวสูตรเด็ดร้านภูกำยาวก็สามารถพยักอรุณเฮ้ย
ก็สามารถเดินทางไปได้ที่บ้านเลขที่หนึ่งสามแปดถนนสายพะเยาป่าแดดตำบลท่าวังทองอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ
และด้วยความอร่อยที่บอกกันปากต่อปากแบบนี้เราจึงยกให้ก๋วยเตี๋ยวภูกามยาว
เป็นร้านตำนานของอร่อยแห่งเมืองพยาวนั่นเอง
นี่เป็นไงครับแซ่บไม่แซ่บเด็ดไม่เด็ดนะฮะ
สังเกตจากลูกค้าครับเยอะมาก

ที่สำคัญเขาขายมาห้าสิบปีแล้วนะคะ
ถ้ารสชาติไม่ดีจริงไม่เจ๋งจริงคงไม่อยู่มาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะสมแล้วค่ะกับที่คนพยาวเขาไว้วางใจ
ยกให้ร้านก๋วยเตี๋ยวภูกามยาว
เป็นตำนานของอร่อย

ช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาพบกับนักธุรกิจที่สู้จน

รวย
เอาครับเร่เข้ามาเร่เข้ามานะฮะขนมโตเกียวร้อนนะครับ
ไส้เรียกว่ามีทุกอันให้เลือกเลย
นี่ นะฮะนี่ รอดไหมนะ ทำไมดูดีอะ นี่ เฮ้ย คนขาย

เอาแล้วนะครับอยากกินไส้กันครับ

ใช่สุดคลาสสิก
นี่ เล่นขายของอะไรตรงนี้คะ จริง ไม่ได้
เล่นครับนี่ของจริงอาชีพเก่า
ทำไมไม่รอให้แป้งมันสุกอีกนิดนึง อันนี้ของใคร มันต้องอย่างนี้ ของผมของใครเนี่ย
ของไม่อันนี้ของแม่เนย ของแม่เนย อ๋อแม่เนย ไหวไหมคะ
งงแล้วเราเรียกตัวช่วยดีกว่าครับ
ใช่ พี่เจครับพี่เจครับ เชิญนี่นะฮะ วันนี้ขอต้อนรับ พี่เจ พี่เจไหนคะ อ้าวสวัสดีค่ะ
นะครับคุณเจนะฮะหรือคุณกิติสุวรรณภัยรัตน์ครับผมสวัสดีครับ น้องเจครับแป๊บนึงครับ มันยังไงครับ มันวิกฤตแล้วครับ สวัสดีค่ะ มันจะไหม้ไหม

ใจเย็น ใจ อ๋อใจเย็น เย็นทุกคนเนี่ยตื่นเต้นเห็นไหมใจเย็นอันนี้พูดเลยเป็นหน้าที่เรียกว่าเป็นหน้าในตำ
ของผม รากไผ่ ก็คือ เขาเรียกว่า อ่าจุดเกิดของ
ขนมโตเกียวคือหน้านี่แหละครับ ไข่หมูสับ หน้าไข่
กรอกนี่แหละ ไส้กรอกเป็นหน้าแบบ signature ยอดฮิต ใส่อะไรนะพริกไทยใช่ไหมคะ อ่านี่ค่ะนี่คือพริกไทย แม็กกี้ เออหอมมากเลยอะ แม็กกี้ นี่นะฮะ เอาละครับสมัยตอนเด็กๆ
จริงๆแล้วคุณ เจคุณเจเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ร้าน โตเกียวยักษ์นี้จริงเหรอคะ ยังดูเด็กอยู่เลยเป็น เจ้าของแล้วเหรอ ใช่ไหม ใช่ ค่ะ ครับผม คือดูเด็กมากดูรุ่นเดียวกับผมเลยอะดูเด็กมากเลย คุณเจอายุเท่าไหร่คะเขาถาม อ่าปีนี้พฤษภานี้ก็ยี่สิบเก้าพอดีครับ โอ้ห่าง กันตั้ง ยี่สิบปี ไม่ใช่ ฮะ บ้านแล้ว รุ่น เดียวกัน
นะฮะ บอกว่าอายุน้อยมากๆค่ะ แต่ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจที่มีแฟรนไชส์ทั่วประเทศแบบนี้เก่งมากๆเลย ค่ะ อะเดี๋ยวเราพูดกันชัดๆอีกทีนะฮะ คุณเจนะครับเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ขนมโตเกียว
แบรนด์โตเกียวยักษ์ในเจครับผม
คุณกิติสุวรรณภัยรัตน์หรือเรียกว่าคุณเจอดีตเซลล์ขายคอนโดที่มีต้นทุนชีวิต สามพัน บาทสู่เจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์โตเกียวยักษ์ในเจที่มีสาขาทั่วประเทศพร้อมขยายแฟรนไชส์เพิ่มไม่อั้น

ครับ ค่ะ ทำไมถึงต้องมาเป็นโตเกียวที่เป็นขนาดยักษ์คะ ใช่ ครับ
จริงตอนแรกพอเราไปขายที่ตลาดตลาดนึงซึ่งคนมันหลากหลายครับ
เพราะฉะนั้นเรามองว่าเนี่ยถ้าเรามีแค่โตเกียวแค่ไส้ดั้งเดิมแบบนี้
กับไส้ครีมที่มีมานมนานแล้วนะทั่วไปเนี่ยมันอาจจะดูไม่น่าสนใจ
หรืออาจจะไม่น่าดึงดูดลูกค้าครับ
เราก็เลยคิดว่าทำยังไงก็ได้รู้สึกว่าคนซื้อจะต้องแบบถ่ายรูปเล่น

ยุคนี้ด้วยสมัยนี้ด้วย ใช่ครับ

ทำยังไงให้รู้สึกว่าคนมันจดจำได้ดีขึ้นมาอีก ค่ะ ครับ
ก็เลยมองว่ามันต้องมีสักหน้าหนึ่งที่เป็น signature ของทางแบรนด์เรา
นั่นก็คือโตเกียวกะเพราไก่ไข่ดาว

ปกติแล้วเป็นข้าวแต่คราวนี้มาในรูปแบบของโตเกียว
ใช่แล้วเห็นว่าทางร้านเนี่ยไม่ได้มีแค่ไส้แปลกแบบนี้
ไส้เดียวนะมีทั้งหมดกี่ไส้ตอนนี้

สิบสองไส้ อ่า สิบสองไส้มีอะไรบ้างคะ ครับผม
จะมีกะเพราไก่ไข่ดาวนะครับ

แซนวิชโบราณก็คือเป็นมายองเนสหมูหยองเนี่ยเหรอ ใช่ครับใช่ครับ

เราจะมีสองแป้งครับมีวานิลา charcoal

แล้วก็จะมีแป้งสตอเบอรี่ออกมาให้กับสาขาเราได้ขายกัน

ผมแนะนำเนี่ยจริงจะเป็นพวกกะเพราไก่ไข่ดาวอย่างนี้ครับ

มันจะเข้ากันใช่ไหมครับกับกับกับกะเพราหรือกับ ต้องลอง

งั้นเอาอันเนี้ยกะเพราไข่ดาวเนี่ยเอาเลย กะเพราไข่ดาวเลยค่ะ เห็นบอกว่ามีสามไซส์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีแบบไหนบ้างคะ มีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L
ที่เห็นนี่คือยังแค่ไซส์ M เองนะครับ นี่เก่งนะเนี่ย โอ้โห นี่ อ๋อม้วน
อ่าอันนี้คือเป็นกะเพราไก่ไข่ดาวไข่ อ๋อคือเราไม่ทำให้แตกใช่ไหมคะ ใช่ครับ
แต่เรามีวิธีการทำให้มันรู้สึกว่าเหมือนว่ากึ่งสุกนิดนึง

ทั้งความแปลกใหม่ของแบบ แล้วก็เฮ้ย กลิ่นมาแล้ว

น่าทานมากเอาจริงๆ

ก็จะเป็นหน้า signature ของแบรนด์ผมคือหน้านี้เลย

ถ้าเป็นคนอยู่หน้าร้านตอนนี้ก็ต้องอย่างนี้นะข้างล่างอย่างนี้ มุงมุงแล้วก็ถ่ายถ่ายตรงนี้ นี่ คือคือบางทีเราไม่ได้ทำนะโทรศัพท์เต็มนี่เลย บอกพี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำไม่ได้ อันนี้ไซส์ M ถ้า L ก็ ค่ะ อันนี้ไซส์อะไรนะคะ M เดี๋ยวขอดูไซส์ L เลย ค่ะ อยากเห็นว่าไซส์ L นี่จะใหญ่ขนาดไหน ดูไซส์ L เลยค่ะ เดี๋ยวเราทำมันไปมา

ก่อนที่จะมาเป็นโตเกียวยักษ์ในเจนะฮะที่มีตอนนี้มีแฟรนไชส์กี่สาขานะครับ ร้อยสิบสี่สาขาแล้วตอนนี้ใครจะเชื่อว่า ตอนนี้ร้อยสิบสี่สาขาครับ
คุณเจเนี่ยเคยทำงานประจำมาก่อน ใช่ครับคือจุดเริ่มต้นเนี่ยผมเข้ามาในกรุงเทพเนี่ย
ทำงานประจำเป็นเซลล์ขายคอนโด

มีเงินติดตัวมาแค่สามพันบาทจากที่บ้าน

มันมันไม่ได้ แต่โชคดีตรงที่ว่าครับ
เพื่อนชวนมาทำเราเลยมี
เพื่อนรองรับในเรื่องของแบบที่พักก็ดี

แล้วทำไมถึงอยู่เลิกอาชีพเป็นเซลล์

ชีวิตเรามันน่าจะมีอะไรท้าทายมากกว่านั้นอีก

ถ้าเรามีธุรกิจกลับไปที่บ้านได้

อันนี้คือเป็นความคิดที่ผมคิดเล่นนะครับ

ผมไม่ได้มีรถยนต์ที่จะขนของมาขาย

เมื่อวันแรกจำได้เลยคือขายได้ร้อยหกสิบหกบาท

ก่อนหน้านี้นะครับมันไม่ได้เป็นบูธคีออสอะไรที่ดูดีเหมือนนะทุกวันนี้
มันก็เป็นป้ายไวนิวธรรมดาโต๊ะธรรมดา
ดูที่แบบว่าบางคนก็ยังไม่รู้ว่าคุณนำเสนออะไรอยู่

ผมมองว่าแค่ขายได้เนี่ยก็ถือว่าดีแล้ว

วันต่อมามันก็โดดออกมาประมาณพันหน่อย

จนยอดสูงสุดณตอนนั้นนะครับ สองพัน กว่าบาทถึง สามพัน โดยประมาณยอดขายต่อวันนะครับ
แล้วจุดพีคคือตอนไหนจำได้ไหม?
มีอยู่เพจเพจหนึ่งครับมาขอทำรีวิวที่ร้าน นี่แหละครับ ครับ
เราก็เลยได้ถ่ายทอดบอกตรงแบบนี้เขาก็ไปถ่ายทอดได้ดีมากเลย
ถ้าผมจำไม่ผิดอะข้ามคืนคืนเดียวคนดูเป็นล้านเลย
ครับ หลังจากวันนั้นมาประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับ มัน
แตะไปหลักหมื่นไปเลย เราก็ยังแบบช็อกกับมันอยู่เหมือนกัน โอ้ แล้วแฟรนไชส์ล่ะคะมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ ครับ
ซึ่งเราก็ยังมองว่าเรายังไม่กล้าที่จะให้อาชีพกับใคร
เพราะว่าเรายังไม่รู้ดีแท้เลยว่าปัญหามันคืออะไร
ถ้าเขาเกิดปัญหาเราจะแก้ปัญหากับเขาได้หรือเปล่า
เพราะฉะนั้นผมก็เลยปล่อยทิ้งช่วงระยะเวลาประมาณห้าเดือน
เราเริ่มมั่นใจแล้วว่าเฮ้ยเราเห็นปัญหาทุกอย่างแล้ว
เราถึงเลือกที่จะปล่อยแฟรนไชส์นี้ออกไป
ช่วงที่ยังท้อแท้อยู่นี่คุณเจนี่

แล้วแฟนนี่เรียกว่าให้กำลังใจดีมากเลย
ตอนที่ผมขับพ่วงข้างไปเนี่ยถามว่าเราเนี่ยอายไหม

แต่ทีเนี้ย ครับ แฟนเรายังกล้านั่งกับเราเลย

บ้านอะมึงจะไปอายใครว่าเขาไม่มีใครรู้จัก

มันก็ทำให้เราคิดว่าเอ๋ย จะบอกนะครับว่าไม่ใช่แค่รสชาตินะครับที่อร่อย
แล้วก็เมนูมากมายทำให้คุณเจขายดี เรื่องลีลาก็ไม่แพ้ใครเหมือนกันครับ ค่ะ
ลีลาเขาจะเป็นยังไงฮะ
แล้วมีวิดีอาร์ให้ชมครับ ไปดูค่ะ
วันนี้ผมพามาบุกกันที่สาขาดอนเมืองนะครับ
พิกัดอยู่ที่สี่แยกสี่สุขหลังสำนักงานเขตดอนเมืองนี่เอง
วันนี้ผมก็จะมาเป็นพ่อค้าขายที่สาขานี้ด้วย
ครับสวัสดีครับรับเป็นไส้อะไรดีครับ กะเพรา อ๋อกะเพราค่ะ
อ่ารับเป็นแป้งวานิลาหรือ charcoal ดี
แล้ววันนี้เราก็จะมาบอกเคล็ดลับผัดกะเพรายังไงให้อร่อย
จะอร่อยขนาดไหนและน่ากินขนาดไหนเดี๋ยวตามไปชมแล้วกันครับ
เดี๋ยวมาดูวิธีการทำง่ายเลยนะครับอ่าวัตถุดิบนะครับ
ก็คือเราใช้เป็นอกไก่บดปริมาณครึ่งโล
จะไม่ใส่น้ำมันพืชเลยเปิดไฟแรงลวนไก่ให้สุกก่อนนะฮะ
ในขณะที่เราผัดนะครับให้ใช้ไฟแรงแรงเลยนะครับ
มันจะได้สุกแบบว่าเนื้อแบบสุกแบบดีหน่อย
แนะนำให้ผัดไปแล้วก็เอาตะหลิวบดไปด้วยครับ
หลังจากที่เราผัดไก่สุกเรียบร้อยแล้วมันก็จะมีน้ำมันไก่แบบนี้ออกมานะครับ
เพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้น้ำมันตัวนี้ผมต้องเททิ้งนะครับ

หลังจากที่เราได้เทน้ำมันไก่ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ
เราก็มาปรุงรสด้วยน้ำซอสของเราได้เลยใช้ประมาณห้าช้อนโต๊ะนะครับ
แล้วผมก็จะเทตวงในปริมาณหนึ่งที่เรากะไว้อยู่แล้ว
แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ไอตัวน้ำซอสผัดกะเพราตัวนี้
ต้องบอกเลยครับมันเป็นสูตรพริกแห้งของแบรนด์โตเกียวยักษ์ในเจเนี่ย
มีขายในเพจซอสผัดกะเพราบายโตเกียวยักษ์นายเจนะครับ
สามารถเข้าไปสั่งซื้อกันได้นะครับอ่าซึ่งสูตรของเราเนี่ยก็จะต่างจาก
ตัวหน้าร้านด้วยนะครับเป็นสูตรที่ไว้ผัดกินกับข้าวได้
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเรื่องเสียง่ายนะฮะพอตัวน้ำน้ำซอสเนี่ย
เข้าไปในตัวเนื้อแล้วเนี่ยเราก็ใส่ใบกะเพราได้เลยนะครับ
แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ทำง่ายๆแค่นี้เองนะครับ

อย่างนี้ลูกค้าจะไม่ติดได้ไงลีลาเด็ดเหมือนกันนะเนี่ย
ว้าวมีเบิร์นไฟโชว์กับเขาด้วยแถมใส่เครื่องแน่นขนาดนี้โอ้โห น่าทานมากๆเลยล่ะครับ
พ่อค้าครับ สนใจแฟรนไชส์คุณเจเริ่มจากที่เราไปลองทานแล้ว
รสชาติโอเคเลยค่ะ ก็เลยมาเปิดแฟรนไชส์สาขาแรกผลตอบรับคือดีมากค่ะ
ก็เลยมาเปิดสาขาที่สองที่ตลาดยิ่งเจริญค่ะ มาทานบ่อยอยู่ค่ะ
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งสองสามครั้ง ปกติที่ชอบทานก็จะมีไส้กะเพราไข่ดาวชีส
ไส้หวานจะเป็นไซส์แล้วแต่ค่ะ บางครั้งก็ เอ็กซ์ แอล บางครั้งก็ L
ได้มาเห็น เจ้าของร้านทำนะคะโอ้โหไส้เยอะคุ้มค่านะคะ
ในแถบนี้มีที่นี่แหละค่ะที่แบบดังหน่อยนะคะ อร่อยนะ
บริการเต็มที่นะคะถามลูกค้าว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ
ถือว่าเนี่ยค่ะ คือคนขายที่ยอดเยี่ยมนะคะ นี่
ใหญ่โตมากเลยนะคะ แอลแบบเต็มกระทะ
จริงจริง ค่ะแล้วถามราคาหน่อยแล้วกันราคาของโตเกียวเราเนี่ย
ขายยังไงบ้าง อ่าสำหรับไซส์ S นะครับ
เริ่มที่ยี่สิบบาท อ่าไซส์ M เริ่มที่สามสิบเก้าบาท ค่ะ
สามสิบเก้าแล้วไซส์ L แล้วก็ไซส์ L แปดสิบเก้าบาท โอ้ราคาดี
แต่อิ่มอิ่มไปสามวันแปดวัน เทียบกับขนาดมือนะนี่ใหญ่
ไม่รู้กี่มือต่อกันเลย เอามือทาบสิคะ ร้อนฮะ อยากจะถามว่าราคาการซื้อขาย
แฟนชายของร้านเราเนี่ยแบ่งเป็นยังไงบ้างมีกี่ไซส์
กี่ขนาด อ่าเราชุดเริ่มต้นเลยเนี่ยคือเราเอาใจคนงบน้อยเลยนะครับ

เก้าร้อยบาท เริ่มต้นใช่ เริ่มต้น แล้วจะได้อะไรบ้างครับ
ก็จะได้แบบคีออสมีป้ายสวยงามตกแต่งสวยงาม
มีเตาโตเกียวแล้วก็มีอุปกรณ์ ครบหลายอย่าง

นั้น ค่ะ ครับแล้วถ้าเกิดมาแล้วแบบเขาทำไม่เป็นเลย

มีการสอนให้สำหรับสองวัน

ใช่ครับทำเป็นแน่นอน เพราะว่า ผมเป็นคนสอนเองได้เลย ครับผม ดีงามดีงาม
เพราะฉะนั้นผมจะถ่ายทอดทุกอย่างด้วยตัวเองทั้งหมด ก็คือเริ่ม

ใครอยากทำเป็นร้านเป็นคาเฟ่ เป็นคาเฟ่จริงจังสวยสวย

ใครสนใจนะคะสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
เพจ โตเกียวยักษ์ในเจนะครับ

ศูนย์เก้าเก้าสองแปดเก้าสี่ห้าเก้าหนึ่งครับผมค่ะ

สอบถามได้ใครอยากสอบถามเรื่องข้อมูลแฟรนไชส์

ฟังเรื่องราวคุณเจมาตั้งแต่สมัยที่ยังเข้ามาในกรุงเทพใหม่
บิดมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะครับรายได้วันละร้อยกว่าบาท ค่ะ

ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ใช้เวลากี่ปีครับคุณเจ
อ่ารวมกันแล้วเนี่ยก็ประมาณสี่ปีครับ

และคิดว่าอะไรครับเป็นหลักสำคัญนะฮะ
ที่ทำให้คุณเจเนี่ยประสบความสำเร็จและในเวลาอันรวดเร็วเช่นนี้ครับ
ผมมองว่าจริงทุกคนมันต้องกล้า
กล้าคิดกล้าทำไม่ใช่ว่าเราลังเล
คืออย่างผมเนี่ยผมทุนน้อยผมก็กล้าที่จะเสี่ยง
คือเราเราไม่กลัวครับข้างหน้าเราก็เลยคิดว่า
ข้างหน้าเราจะแก้ปัญหาไปเรื่อยกับมันได้ ค่ะ

คือมันไม่มีใครประสบความสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรก

เป็นแรงผลักดันชั้นดีเลยคือคำว่า

เราฐานะไม่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรเหมือนคนอื่นนะครับ

เพื่อนผมแต่ละคนก็มีฐานะดีกันตั้งแต่เด็ก

ผมเคยไปรับจ้างบ้านเพื่อนอยู่ด้วยนะคือ
เป็นเด็กส่งขนมเขาเป็นแบบโรงงานแล้วอะ
เราก็เลยมองว่าสักวันกูต้องมีอย่างนี้ให้ได้

น้องตองน้องเนยแอบเห็นหลังเสื้อพี่เจเขา
วิวาห์งานยักษ์ น้ำมนต์เจ เจคือเราจะแต่งงานกับแฟน น้ำมนต์เจ เฮ้ย ครับผม จะมี
นี้ ค่ะ โอ้ ยินดีด้วยครับ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลย

เดิมแน่นอน พี่เจบอกคนที่อยู่บนรถเมย์

ไส้ใหญ่ พี่เจก็ทำให้สามไส้เลยนะ สามไส้

แล้วก็อันนี้หน้าพิซซ่าครับ ใช่ครับ พิซซ่าพิซซ่าด้วย

ไส้กรอกใช่ไหมคะ ใช่ครับ อุ้ยมาแล้ว

แล้ววันนี้ถ้าเกิดเกิดลูกค้านะฮะอยากจะไปกิน

คุณเจประจำอยู่ที่สาขาไหนครับ
ผมก็จะแวะเวียนเข้าไปที่สาขาหลักก็คือตลาดนัดรถไฟศรีนครินทร์

ยังมีอยู่ยังขายอยู่ ค่ะ คุณจะยังแวะเข้าไปบ้าง

คันเลย จะเสร็จแล้วอะใหญ่มาก

มีสามอันแม่จะจอง แล้วเวลาทานเราจะให้เข้าไปแบบนี้หรือเราจะตัดคะ อ๋อเราจะมีถุงแบบเหมือนถุง

นะ มีแบบว่า ค่ะ ตลอดเลย รายการบอกว่าให้พี่หน่อยชิม แหม

เขากินกันแบบนี้แบบขนมปังฝรั่งเศส

อะไรล่ะ ไม่แซวเลยเลย อืมเฮ้ย อืมแป้งผม

ค่ะ ร้อนไหมคะ

จริงอยากให้อยากให้คุณเจฝากร้านอีกทีครับอะ
แฟรนไชส์เราเนี่ยก็ฝากไว้อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ

อาชีพหนึ่งที่รู้สึกว่ามันดูมีเอกลักษณ์นะ

มันสามารถที่จะไปขายในพื้นที่นั้นที่คุณจะไปลงได้เนี่ย
เป็นทางเลือก นะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เพจโตเกียวยักษ์ในเจ
นะครับแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด เก้า สี่ ห้า เก้า หนึ่ง เบอร์ผมเองเมมเบอร์นี้ก็จะขึ้นไลน์ส่วนตัว ขึ้นไลน์
สอบถามได้ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวดีๆจากผู้ชายคนนี้ค่ะนายเจโตเกียวยักษ์นะคะ
เริ่มต้นจากธุรกิจเล็กนะคะจนกลายมาเป็นเจ้าของแฟนชายทั่วประเทศแบบนี้

ขอบคุณ เจค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับคุณ เจขอบคุณครับ

อันนี้แป้งล้วนของของหนู
อดเลยไงอดเลย ของหนูเลยล่ะ ของหนู
ก็เมื่อกี้ให้ตัดก็ไม่ตัดรู้สึกแบบ เขากินกัน
แบบนี้แบบระวังฝรั่งเศสอยู่เนอะ
อนนะแม่ อะไรล่ะ ไม่แซวเลยเลย